นักข่าวเราก็ไปเก็บเรื่องปฏิกิริยาบรรยากาศแฟนคลับรอรับคุณทักษิณมาถึงเหยียบแผ่นดินไทยทำอะไรไปอย่างแรก
ชาวเน็ตเขาดูหมดคุณทักษิณมีการลงรูปคุณยิ่งลักษณ์มีการลงรูปลงคลิปใช่ไหม
ดีโอคอลมาเครื่องบินเจ็ตเขาเอ๊ะมันแพงไหมหน้าตามันเป็นยังไง
เขาแต่งตัวยังไงเขาใส่อะไรยังไงเขาส่องหมดเลยค่ะอ่า
เป็นช่วงเช็คหน่อยเช็คของหน่อย เป็นยังไง
เขาบอกว่าราคาเครื่องบินเจ็ตที่คุณทักษิณชินวัตรนั่งกลับไทยในรอบ สิบห้า ปีเนี่ยสมถามาก หืม
หรูหราสมฐานะมหาเศรษฐีมากเพราะมูลค่ามันคือกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
ไอ้เครื่องลำนี้เนี่ยเหรอ เอาแน่นอนเอาพี่อุ๋ยดูสภาพเครื่องก่อนค่ะ อืม
เคยขึ้นไหมคะ มิ้นก็ไม่เคยค่ะ สองพันสี่ร้อย ล้านนะคะ ไม่เคย
ครับ เจ็ตลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินธุรกิจสองเครื่องยนต์ บินได้ไกล เจ็ดพันห้าร้อย ไมล์ทะเล
ไม่ต้องหยุดเติมน้ำมัน และมีเพดานบินเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ
ในห้องผู้โดยสารของเครื่องบินมีพื้นที่กว้างขวางสูงเกือบสองเมตร
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดเนี่ยสิบเก้าคน แบ่งสัดส่วนได้เป็นพื้นที่การทำงาน
ทานอาหาร ความบันเทิงแล้วก็การพักผ่อน สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันค่ะ
อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ถ้าเป็นมือสองสมมุติว่าซื้อมือสองมาเนี่ย
ราคาก็จะตกลงมาครึ่งหนึ่งได้เลยสามสิบล้าน
ก็พันห้าสิบห้าล้านบาทอะค่ะเพราะถือว่าก็เป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับจากวงการการบิน
แล้วก็เป็นที่ต้องการในตลาดสูงด้วยราคามันก็เลยยังดีอยู่นะคะนี่
พี่อุ๋ยคนไทยเราบ้านเราที่เป็นคนไทยมีกี่คนที่มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ย
น้อยอยู่นะ ไม่เยอะนะ ไม่ได้อยู่ในวงการ เหรอฮะ ไม่ทราบฮะไม่ได้อยู่ในวงการ
ไม่ได้เชี่ยวชาญเนอะ ถ้าถ้าจักรยานยนต์มือสองพี่มีอยู่
โถ เอ้าแต่ว่านี่ไม่ใช่เจ็ตลำแรกของคุณทักษิณนะคะพี่อุ๋ย ครับ
ไม่ใช่เจ็ตส่วนตัวลำแรกค่ะเพราะว่าเครื่องบินเจ็ตลำแรกของคุณทักษิณเนี่ย
ลำนั้นแหละ ชื่อเล่นของลำนั้นคือทักกี้แอร์ไลน์ที่คนเขาแซวกันนะคะ
ก็มีมหาเศรษฐีนักธุรกิจคนอื่นนิยมซื้อเครื่องบินเจ็ตรุ่นนี้
เป็นภาษณะส่วนตัวเหมือนกัน เพราะว่าอะหนึ่งสะดวก
สอง สบาย สาม ความปลอดภัยสูงนะคะ นอกจากความหรูของเครื่องบินเจ็ตแล้ว
สังเกตที่ข้อมือของคุณทักษิณด้วย นาฬิกาของคุณทักษิณค่ะ ทำไมฮะ
อ่าใช่ฮะใส่นาฬิกาฮะ รู้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อไม่ทราบครับ
เขาเช็คกันไปหมดแล้วในโลกออนไลน์พี่อุ๋ยอย่ามาแอป ต้องรู้แล้วแหละ เท่าไหร่
ร้อยล้านพี่อุ๋ย ปาเต้ฟิลิป ร้อยล้านค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ร้อยล้านเหรอ
ปาเต้ ร้อยสิบสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่บาท ไม่ใช่ร้อยถ้วนด้วยนั้นน่ะ
เป็นตัวเลขที่ตอนนี้เกิดมาสามสิบกว่าปียังไม่เคยได้แตะนะคะ ทำไมมันแพงขนาดนี้อะ
หน้าปัดบอกเวลาทั้งหน้าและหลัง ได้รับการยอมรับจนถูกขนานนามให้เป็นนาฬิกาข้อมือ
ที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก
คือนาฬิกาเนี่ยไอ้เรื่องกลไกข้างในมันสำคัญมาก
เพราะมันคือความประนีตของคนที่เขาทำของช่างนาฬิกามันถึงได้แพง
ทำจากทองคำด้วยเหรอ เอออันนี้ยังไม่นับเรื่องความเรื่องของกลไกเนี่ยซับซ้อน
ก็แพงระดับหนึ่งแล้วนะวัสดุอีกผลิตจากทองคำสิบแปดเคหรือสิบแปดกรัตนะคะ
หน้าปัดอีกด้านเนี่ยดู perpetual calendar ครับ หรือว่าเป็นนาฬิการะบบปฏิทินถาวรได้
กระจกเป็น sapphire อย่างดีกันกระแทกแล้วก็รอยขีดข่วนค่ะ ถูกต้องเป็น sapphire ค่ะ อ๋อการรอยขีดข่วนด้วย
เหมือนฟิล์มติดมือถือพี่ไหม ฟิล์มพี่เป็นซับไฟไหมล่ะคะพี่ซับไฟอะค่ะ
ของพี่น่าจะเป็นแบบว่าอย่างอื่นอะ มันไม่ใช่เนาะ มันไม่ใช่ใช่ไหม
กระจกกับแผ่นฟิล์มก็คือต่างกันด้วยวัสดุแล้วนะคะอันนี้ของเขาเป็น sapphire นะคะ อ่า
แล้วก็วัสดุตัวเรือนเป็นสแตนเลสสตีลขนาด สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร
หนา สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ผ่านการขัดแต่งอย่างดี
แล้วก็ประกอบกับสายนาฬิกาค่ะ เป็นสายหนังจระเข้นะคะ ครับ อ่า
สำรองพลังงานได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ราคาก็อย่างที่ขึ้นให้เห็นอยู่นี้
ด้านขวามือหนึ่งร้อยสิบสามล้านนะคะ แต่หลายคนจะสังเกตว่าเอ๊ะ โอ้โห
ปาเต้เขามีทำขอบแดงด้วยเหรอเพราะตอนคุณทักษิณเดินออกมาทักทายแฟนคลับอะ
สามนาทีนั้นน่ะที่มันแพรมออกมาจากเสื้อสูตรอะ
มันเป็นรายการที่มีขอบแดงแดงนี่นะ มันคนละเรือนกันเขาเปลี่ยนค่ะ เหรอ ฮะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะดูขอบแดงเห็นยังสายขาว อ๋อตอนอยู่บนเครื่องก็เรือนึงเหรอ
ใช่ค่ะ ลงมาเป็นอีกเรือนนึงนะคะ นี่ไงเห็นไหมคะ เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ออกมาคนเนี่ยต่อคิวกันเยอะมาก ทางซ้ายมือคือบนเครื่องปาเต้ฟิลิป
ร้อยสิบสามล้านกว่าบาท ทางขวาคือลงเครื่องแล้วนี่ตอน
วีดีโอคอร์แล้วก็ลงเครื่องมา แต่ถ้าดูจากเก้าอี้นั่งก็คือ
เหมือนกับคุณทักษิณเปลี่ยนนาฬิกาก่อนลงเครื่อง ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ระลึกถึงดวงดาวในระบบสุริยะอันนี้จะเป็นดาวอังคาร
โทนสีแดงเพลิงตัดกับหน้าปัดสีขาว สายเป็น Velcro นะคะ ตรวจสอบข้อมูล
เว็บไซต์ Swatch ราคาขายจริงๆเนี่ย เก้าพันสามร้อย บาท แต่ว่า
ด้วยความที่ของมันหมดเร็วเพราะว่าผลิตจำนวนจำกัดแล้วก็เป็น
ตอนนี้ราคาก็เท่าตัวแล้วนะคะในการ resale นี่ทันทีที่คุณทักษิณใส่ยี่ห้อนี้มาเนี่ย
เว็บขายแบบนาฬิกามือสองในเว็บขายแบรนด์เนมเนี่ย
เอามาขายกันเต็มเลย ก็ไปสองสามหมื่นแล้วสิ อยู่ที่ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า ใช่จากราคาจริงเนี่ยเก้าพันสามร้อยบาทนะคะ
ก็จะมีหน้าปัดใหญ่สามหน้าปัดเล็กจับเวลาบอกวินาที
แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะคะ อ่า ทุกผู้ชมครับทีนี้